เกิดขึ้นที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
น้องชายคือมีอาการป่วยทางจิตแล้วก็ติดยา
พี่ชายยิ้มให้คิดว่ายิ้มเยอะเย้ยใส่
ก็เลยคว้ามีดคุณผู้ชมจ้วงแทงพี่ชาย

น้องสาวคนสุดท้องก็คือคุณปัธมาบอกว่าแหม
เพราะดีมากเลยนะช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองไม่อยู่บ้านออกไปทำงาน
ถ้าเกิดว่าอยู่น่าจะโดนฆ่าตายเช่นเดียวกัน
เพราะคนก่อเหตุคนร้ายก็คือน้องชาย

บอกว่าก็เคยขู่คุณปัธมาเช่นเดียวกันนะ

คนโตคือวีรัติคนที่ถูกฆ่าตาย
คนก่อเหตุคือนาริสคนสุดท้องคือปัธมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจท้องที่สพทุ่งตำเสาอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เขาได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีคนฆ่ากันตายที่บ้าน
หน้าสวนหลวงตำบลฉลุงอำเภอหัดใหญ่
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชม
บ้านเกิดเหตุสภาพคือเป็นบ้านชั้นเดียว
ภายในห้องครัวพบร่างของนายวิรัตมูฮัมหมัดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดสภาพที่ไม่สวมเสื้อนะ
เฉพาะกางเกงยีนตัวเดียวที่คอก็ถูกเชื่อดด้วยมีด
บาดแผลชะกันหนึ่งแผลค่ะ
จากการสอบถามนางสาวปัธมามูฮมัติ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าหลังเลิกงาน
เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ไปพบพี่ชาย
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องครัวแล้ว

คนโตคือวิรัติคนก่อเหตุคือนาริส
ปัธมาคนสุดท้องที่มาเห็นเนี่ยนะคะ
ปัธมาบอกว่าคือพี่ชายนฤทธิ์มีอาการป่วยทางจิต
แล้วก็เคยติดคุกในคดีลักทรัพย์มาแล้วแปดปี
พ้นโทษมาได้ประมาณสักสองปีเสร็จ
และเสพยาเข้าไปด้วย

ถ้าเกิดว่าตัวเองอยู่บ้านในช่วงเกิดเหตุ

ก็เคยขู่ฆ่าบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งคู่
เนื่องจากโกรธที่พี่ชายมองหน้าแล้วยิ้ม
ก็เลยเอามีดมาเชื่อดคอตายซะงั้นนะคะ
ส่วนแม่ของผู้ตายพอรู้ข่าวว่าพี่น้องฆ่ากันเอง
โอ้โหเป็นลมล้มพับเลยนะคะ
กู้ภัยก็ต้องช่วยการปฐมพยาบาลจนฟื้น

ขออภัยแม่เนี่ยคุมตัว พาตัวนายนาริสไปหลบบ้านญาติ
หลังจากนั้นก็เอาตัวนายนาริสมามอบให้กับตำรวจ
นายนาริสระหว่างที่แม่เอาตัวมาให้ตำรวจก็ไม่ได้มีการขัดขืน
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์
ที่โรงพักทุ่งตำเสาเพื่อรอดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากการสอบถามพยานแวดล้อมซึ่งเป็นญาติบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายวีรัฐผู้ตายอยู่ในบ้านเพียงลำพัง
จากนั้นนายนาริสน้องชายเดินเข้ามาหาที่บ้าน
แล้วน่าจะเข้าไปเชื่อดคอพี่ชายทันทีในระหว่างที่นั่งอยู่
โดยไม่มีโอกาสต่อสู้หรือป้องกันตัวแต่อย่างใดก็เลยตายคาที่เลยนะ ค่ะ
เรื่องของผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตนี่ก็คือต้องรักษาต่อเนื่องนะ

แล้วก็เป็นอันตรายกับคนในครอบครัวด้วย